มีนายตำรวจระดับสูงคนหนึ่งนะครับที่ ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดีนี้นะครับตั้งแต่ตอนไปให้สัมภาษณ์สื่อต่างๆแล้วซึ่งไม่เป็นความจริงนะครับ
การที่เรียกคุณลุงจรูนนะครับเข้าไปพบนะครับในที่บ้านพักนะครับซึ่งเป็นที่มิดชิดนะครับไม่ใช่ที่เปิดเผย
เพื่อที่จะไปคุยในเรื่องเกี่ยวกับคดีอาญาในคดีความผิดฐานรักทรัพย์
ให้ผมยอมรับว่าผมเป็นคนเก็บได้ แล้วก็เรื่องก็จะได้จบไปไม่ต้องไม่ต้องถึงลงถึงศาลอย่างเงี้ย
ไม่ถึงกับพูดข่มขู่หรอกนะในในความรู้สึกของผม

มันมันก็ไม่ถึงกับพูดข่มขู่หรอกแต่ว่า
พูดลักษณะว่าถ้าผมไม่ยอมรับ

ติดคุกติดตารางตอนแก่แล้วลักษณะอย่างนี้
พูดลักษณะว่าถ้าผมไม่ยอมรับแล้ว
ก็จะต้องถูกดำเนินคดีลักษณะอย่างนั้นนะ

เขายังไม่ได้ไม่ได้บอกตอนนั้นนะครับ
เราก็เป็นตำรวจด้วยแล้วมีการแย้งอะไรกลับไปกับเขาไหมครับว่า ผมพูดหลายอย่างเลยนะ
อะไรบ้างครับที่พูดไป
ผมพูดว่าไอ้ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย

ว่าฝั่งโน้นมันมีหลักฐานมากกว่าเรา
ผมไปซื้อสลาก
มาจริงในราคาเจ็ดร้อยบาท

คือหลักฐานของผมมันจะมีอะไรผมเป็นคนซื้อ

สำหรับ สามสิบ ล้านของคนไทยทั้งประเทศนะคะ

ทางคนที่บริหารสำนักงานสลากอยู่

จริงลักษณะแบบนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น
คือมีเป็นคดีมาแล้วอย่างน้อยก็ห้าหกคดีนะคะ

คนหนึ่งเป็นอดีตตำรวจอีกคนนึงเป็นครู
คำถามคือว่าตกลง สามสิบ ล้านเป็นของใครเรา

โดยที่เราไม่ได้มีส่วนร่วมสักบาทเดียวค่ะคุณผู้ชม
แต่ต้องการคำตอบว่าเป็นใครกันแน่
น้ำเสียงของคุณลุงจรูนท่านให้เรียกแบบนั้นนะคะ
คุณลุงจรูนเนี่ยหนักแน่นขึ้นในช่วงหลัง
โดยเฉพาะการไปวันนี้เพื่อที่จะไปร้องขอความเป็นธรรม
และจริงแล้วเนี่ยเดินทางประกบกับทนายสิทธาตลอดนะคะ
ในการไปร้องขอความเป็นธรรมในการดำเนินการแต่ละเรื่อง
ไปแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีร้องขอความเป็นธรรม
เดินหน้าออกสื่อคือเอาอย่างนี้คุณผู้ชม
คือดิฉันก็ไม่ทราบว่าเป็นของใครกันแน่
แต่ที่แน่ถ้ามาถึงจุดนี้ไม่ว่าใครคนใดคนหนึ่ง
ถ้ามีคนโกหกต้องไปให้สุดค่ะ
พอขึ้นหลังเสือกันแล้วทั้งคู่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะพิสูจน์ได้คือสุดท้ายปลายทาง
ต้องพิสูจน์ออกมาให้ได้ว่าของใคร
ไม่ใช่แค่ว่าใครพูดหนักแน่นกว่ากัน
ใครมีหลักฐานที่ตัวเองมั่นใจมากกว่ากัน

วันนี้ให้ฟังหลายสายนะคะคุณผู้ชม
ท่านแรกตอนนี้มาก่อนอีกท่านหนึ่งกำลังไปรับตัวมาค่ะคุณผู้ชม

ทำเรื่องกฎหมายที่ชายแดนภาคใต้นะคะ
วันนี้เราจะคุยกับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดสวัสดีค่ะ

เดี๋ยวจะมีสายของทนายสุภกร
แล้วเดี๋ยวจะถามนะคะโคศกคณะกรรมการสลากินแบ่งรัฐบาลด้วย

ดิฉันสังเกตว่าคุณลุงจรูนดูหนักแน่นในการให้สัมภาษณ์
ในการพูดถึงเรื่องราวที่ตัวเองได้โดนมามากขึ้น

คืออาจจะเป็นเพราะว่าพอตอนหลังมีผู้หลักผู้ใหญ่ลงมาดูคดีนี้
ทำให้คุณลุงเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ ค่ะ
แต่ตัวผมมาดูไม่ออกหรอกว่าหนักแน่นขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า
เพราะว่าปกติผมก็คุยกับลุงเขาเป็นปกติอยู่แล้วบ่อยอยู่แล้วไงครับ
คือมาถึงตรงจุดนี้แล้ว
การร้องในแต่ละที่หรือเดินทางไปในแต่ละที่
คือแปลว่ายังไงต้องสุดทางให้ได้แล้วถูกไหม
จะไม่มีการรอมชอมไกล่เกลี่ยแบ่งกันไม่มีแล้ว
ทางเราไม่เคยมีจะอยากจะลอมชอมหรือว่าจะไก่เกลี่ยแบ่งแบ่งเงินเลย
ทางเราแค่ต้องการให้ความจริงมันปรากฏเท่านั้นเอง
ทุกอย่างหลักฐานอะไรเราพร้อมที่ให้เจ้าหน้าที่ให้ความร่วมมือ

ตอนนี้คดีอยู่ที่สพพื้นที่ในจังหวัดกาญจนบุรี
หรือคุณโยกมากองปราบแล้ว ยังครับ
ตอนนี้ยังอยู่ในพื้นที่อยู่แต่ทางส่วนกลางเนี่ยเขาได้ลงมาดู
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละที่ผมไปจังหวัดกาญจนบุรี
เพื่อจะไปแจ้งความเนี่ยทางกองปราบปอทสอบสวนกลางเนี่ย
เขาก็ได้ลงมาดูแลคดีนี้
วันนั้นทางปทเขายังขอข้อมูลในโทรศัพท์ไปเลย
เราก็ด้วยความบริสุทธิ์ใจคุณลุงก็ให้ไปหมดทั้งสี่เครื่อง
ทั้งเครื่องเก่าของเมียเขากับตัวเขา

ให้ไปหมดเลยเขาบอกขอแค่เครื่องเก่าเราบอกเอาไปให้หมดเลย

จนถึงตอนนี้เนี่ยคดียังไม่ได้โยกมากองปราบ

แต่ตำรวจที่ลงไปดูคือมีทุกส่วนเลย
กองปราบสอบสวนกลางปอท.

พื้นที่เขาก็ยังทำ มีภาคเจ็ดลงมาดูด้วย

มันอยู่ที่พบตรว่าจะย้ายมาหรือเปล่า
แต่คุณตอนนี้แสดงว่าคุณกำลังจะทำให้เห็นว่ามันมีปัญหายังไงในพื้นที่ใช่ไหม

ก็คือในพื้นที่คิดว่าไม่ได้ความเป็นธรรมไงคุณจอมขวัญ
แต่ว่าดุลพินิจการย้ายคดีเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่ทางผบตรว่าเขาจะเอายังไง ค่ะ
จนถึงตอนนี้ถ้าดูในส่วนของโซเชียลมีเดียของทนายเอง
ก็จะเห็นเปิดแต่ละคนมามากมาย
มีอยู่สองคนที่สำคัญที่ไม่ยอมออกสื่อหลัก
เป็นสองคนที่บอกว่าก็ไปซื้อเลขเด็ดกับแม่ค้า
ที่มาเป็นพยานให้ครูปรีชานั่นแหละ

เขากลัวกลัวตำรวจเขาถึงไม่ออกสื่อ

ก็กลัวว่าก็คือเรื่องนี้มันเกี่ยวกับขบวนการ
แล้วถ้าเกิดมีตำรวจเกี่ยวข้องจริงอยู่อีกฝั่งนึงแล้วเขามาออก
เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับฝั่งนี้เขาก็ต้องกลัวเป็นธรรมดา นะครับ อา

ผมเนี่ยมีคนเนี่ยเอาเอาเฟซที่เกี่ยวกับเรื่องหวย สามสิบ ล้าน
ไปลงในเพจคนเมืองกาล

เรื่องที่เอาไปที่ป้าขายลอตเตอรี่บอกไม่เป็นความจริง

วันรุ่งขึ้นผมถึงไปหาเขาทันที

ตัวเขาเนี่ยไม่เคยรู้จักกับทั้งหมดเลย

อังคารคือวันที่เขาหยุดงานอยู่แล้ว
ได้เลข เก้าสองหก นะครับ อ่า
ทีนี้เขาก็เลยไปหานะครับเก้าสองหกเนี่ยที่ตลาด
ปรากฏว่าพอไปหาเนี่ยมันก็หาไม่เจอไม่มี อืม

เขาก็เลยมาบอกว่าเอาไหมลูกเอาเลข๒

เขาบอกมีเป็นชุดนะราคาเท่าไหร่เจ็ดร้อย
นะครับแค่ห้าใบเจ็ดร้อยเขาก็เลยบอกมันไม่ยุติธรรม

เขาว่ามาถามทำไมถ้าเกิดไม่มีตังค์อะไรแบบนี้

ที่มาแม่ค้าเนี่ยครับไปบอกว่า
เก็บหวยไว้ให้คุณครูเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริง
เพราะวันนั้นยังจะมาเสนอขายเขาอยู่เลย อืม
เขาก็เลยมาเล่าความจริงให้ผมฟัง
คือผู้หญิงสองคนนี้ที่มาบอกทนายตั้ม

แต่ที่พยายามจะอธิบายออกมาผ่านการไลฟ์เนี่ย

ตัวสองหกที่หลังจากเก้าเนี่ยยังจะขายเขาอยู่เลย

อันนี้คือข้อสังเกตของเขาก็เลยมาที่ทนายตั้ม

ทีนี้น้ำหนักมันจะมีมากแค่ไหน
น้ำหนักมันก็มีมากมันเป็นการทำลายพยานที่อ้างว่า
ตัวเองเนี่ยเก็บไว้ให้คุณครูแค่คนเดียว
สองคนนี้เข้ามายังซื้อได้แล้วสองคนนี้เป็นใครก็ไม่รู้นะ
ผมก็ไม่เคยรู้จักทางฝ่ายคุณลุงรู้จักคุณครูก็ไม่รู้จักนะครับ
แต่ว่าเขามาให้การเนี่ยมาเล่าเพราะว่าเขาต้องการพูดความจริง

ขนาดเขากลัวเขายังแบบว่าเอองั้นบอกพี่ตั้มก็ได้เรื่องราวเป็นอย่างนี้

ฟังเนี่ยมีน้ำหนักแต่อย่างนี้ปั้นได้ถูกไหม
ของแบบนี้ถ้าสมมุติคุณเป็นฝั่งตรงข้ามคุณสามารถบอกได้อย่างนี้ปั้นได้

ถ้าเกิดโกหกช่วยกันจับผิดดีครับว่าเรื่องราวเป็นยังไง
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าน้องคนนี้ไปขึ้นศาล นะครับ อา
ผมรับรองเลยว่าไม่ไม่รอดแน่ถ้าเกิดโกหก
ยิ่ง เป็นชาวบ้านธรรมดา นะครับไม่มีความรู้เรื่องกฎหมาย นะครับ อ่า อ่า อ่า
แล้วเขาจะต้องออกมาเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ย

คืออันนี้มันเป็นของที่ต้องใช้ระยะเวลาถูกไหมคะ
คือแต่ทนายตั้มก็พูดกันตรงคือถ้าขึ้นศาลเนี่ย

แต่ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น

นะครับเพราะตอนหลังๆเนี่ยเริ่มมีความมั่นใจในทางคดี

คิดว่าคงจะไม่ต้องถึงศาลด้วยซ้ำ

คุณมั่นใจเดี๋ยวฟังอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
เราไม่ได้สัมภาษณ์อาจารย์นะคะคุณผู้ชม

ก็คือทนายสุภกรสุดสงวนนะคะ

ช่วงหลังคุณครูดูเงียบไปค่ะตอนนี้คุณครูยังไงคะคือใช้ชีวิต

ครับผมจึงออกต่างจังหวัดบ่อย ค่ะได้

จะเอาออกมาเพื่อพิสูจน์เนี่ย

เขาก็มีออกมาเรื่อยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยนะคะ

กองปราบปรามนะครับผมซึ่งลงมาจากหน่วยกลางนะครับ
มาให้ความยุติธรรมนะครับมาสอบเองนะครับ

โดยที่ว่าทางฝ่ายผมนะครับ
จะไม่ไป เอ่อ ก้าวก่ายการทำงานของเจ้าพนักงานนะครับผม
เพราะว่าผมเชื่อเลยว่าเจ้าพนักงานนะครับ
เขาให้ความยุติธรรมและสอบสวนให้ความเป็นธรรม
อย่างที่ทุกฝ่ายต้องการนะครับ
ทนายสุภกรคะตอนนี้คุณครูเนี่ยนะคะ
คุณครูให้ปากคำไปกี่ครั้งแล้วคะ
ถ้านับรวมทุกหน่วยงานทั้งหมดที่เข้ามาทำคดีนี้นะคะ
ผมขอตอบคุณจอมขวัญนะครับตรงเลยนะครับ
ตรงนี้นะครับ อาจารย์ซึ่งหรือคุณครูเนี่ยนะครับผม
ไปให้ปากคำผมไม่ทราบจริงนะครับว่าไปกี่ครั้ง
เพราะว่าอาจารย์จะต้องให้ข้อมูลตามข้อเท็จจริงที่อาจารย์เป็นมานะครับ
และเจ้าพนักงานสอบสวนนะครับ
มีหน้าที่รวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับ
กรุณาลงมาตรวจสอบ
คือทนายไม่แน่ใจว่าคุณครูให้ปากคำหรือว่า

ไม่ว่าจะหน่วยงานใดไปกี่ครั้งใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ทีนี้ว่าครับมีอะไรครับ

คือครูก็หายไปจากข่าวเลยนะคะ

คือตอนนี้คุณครูตัดสินใจจะทำยังไงหรือว่าพิสูจน์ยังไง

ตอนนี้นะครับผมอยากให้ทุกท่านนะครับผม

จากกระบวนข้อกฎหมาย
หรือกระบวนการยุติธรรม

ไปถึงชั้นอายการไปถึงชั้นศาลนะครับผม

ตกลงแล้วครูเนี่ยนะคะที่ฉันย้ำอีกรอบ

ตกลงแล้วพยานหลักฐานมีอะไรบ้างคือหนึ่ง
ตกลงที่ครูสั่งเลขเนี่ย
สั่งผ่านไลน์โดยใช้ตัวอักษรเนี่ยนะคะ

ข้อมูลทั้งหมดอยู่ที่พนักงานสอบสวนแล้ว

เพราะว่าการสอบสวนทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่

เพราะว่าหน่วยกลางจะมีหน้าที่ส่งอายการ

แล้วก็อายการท่านก็จะพิจารณาว่า
คดีมีมูลสั่งฟ้องหรือไม่สั่งฟ้อง

ผมทำได้ก็ต่อเมื่อขอเป็นโจทย์ร่วมกับพนักงานอายการครับผม

ทนายคะโดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย
แม่ค้ามีต้นคั่วลอตเตอรี่ไหมคะ

ซึ่งผมไม่ได้เข้าไปก้าวไก่เลยครับ

อาจจะอยู่ในชั้นอายการเลยครับผม

ผมคุยกับอาจารย์ประมาณ

แล้วคราวนี้ผมก็ปล่อยให้เป็น

หรือหน่วยงานส่วนกลางเลยครับผม

ทางโทรศัพท์ครับผมเพราะว่าผมอะ

เพราะว่าคำว่าทนายความคือ

หรือบอกได้อย่างคำเดียวว่า

ทนายความนะครับ

เป็นข้อกำหนดนะครับ

ฝ่ายคุณตำรวจถูก

จะสู้ตามพยานหลักฐานที่มี

ค่ะทนายสุภกรคะตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้ว
นะคะทนายสุภกรทราบไหมว่า

ติดต่อมาคุยกับคุณครูเองเนี่ยกี่ครั้งแล้วคะ

การที่ลูกความผมแจ้งความ
คนที่จะรับแจ้งความก็พนักงานสอบสวน
ทนายความไม่มีสิทธิ์นะครับ

ซึ่งผมไม่ทราบเลยนะครับว่า
หน่วยงานขั้นตอนของพนักงานสอบสวนนะครับ
จะให้ใครมาดูแลนะครับ

มีหน้าที่สอบนะครับ
ทนายคะคำถามสุดท้าย
คุณครูเนี่ยยังให้ทนายสุภกร
เป็นทนายความเพียงคนเดียวอยู่ใช่ไหมคะ?

ทนายความทุกคนนะครับไม่ทิ้งลูกความนะครับ
ทนายความทุกคนนะครับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นโจทย์หรือจำเลยนะครับ
จะต้องเชื่อในข้อเท็จจริงหรือข้อมูลที่ว่าลูกความให้เรามา
ทนายสุภกรยัง เป็นทนาย คนเดียวของครูอยู่ใช่ไหมคะและพิสูจน์ต่อสู้กันใน ชั้นศาล
ตอนนี้ผมเป็นทนายความของครูแน่นอนครับ

ผมก็ต้องใช้หลายสมอง

ใช้ความหลายความคิดนะครับ
ช่วยกันนะครับดูว่า
ข้อที่จริงนี้มันถูกต้องไหมถูกต้องไหมนะครับ

เท่าที่เราทราบข้อเท็จจริงจากคุณครูมาเนี่ยนะคะ
เป็นข้อเท็จจริงที่ตัวทนายเองเนี่ยเชื่อถือได้ไหมคะ?
คือตอนนี้นะครับผมขอตอบเลยนะครับ
ทนายความต้องเชื่อมั่นในตัวลูกความ

ขอบคุณมากครับรายการสุดท้ายนะครับที่ผมจะสัมภาษณ์ขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่ะ ขอปิดท้ายเพราะว่าทาง คุณ ฮะ เอาเรื่องต้น ขั้วก่อนไหม ต้น
ขั้วผมมีเรื่องต้นขั้วมีเวลาไหม คือเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ย ได้ได้ได้ยังไง

บอกว่าเป็นอดีตผู้บริหารกองสลาก
เขายืนยันกับผมว่าต้นคั่วเนี่ยไม่มี

ทุกคนมาช่วยกันมาให้ข้อมูลผมจนล้นไปหมดแล้วในหัวเนี่ย

จะถามคุณจรูนนะคะว่า
ในสัปดาห์นี้ทำไมเหมือนกับน้ำเสียงซุ่มเสียงท่าทาง
แปลกไปจากช่วงต้นของการเริ่มต้นเป็นข่าว

และมารอบนี้ที่มาเรียกร้องความเป็นธรรมเนี่ย

มั่นใจอะไรมาสักครู่ค่ะ

เรายังต้องแนะนำว่าเป็นผู้ที่อ้างว่าเป็นเจ้าของ
เพราะว่าทั้งสองฝั่งมีสิทธิ์ที่จะอ้างด้วยกันทั้งสองท่านนะคะ
ขออภัยวันนี้ทราบว่าเหนื่อยเหมือนกัน

แต่จังหวะตอนไปเรียกร้องขอความเป็นธรรมมันมันผิดจากที่เราพบกันครั้งแรกเลยนะคะ
คือยังไงไปเตรียมตัวอะไรมาทำไมทำไมรอบนี้ถึงดูหนักแน่นคะ
ก็ผมก็พูดความจริงมาโดยตลอดนะฮะ เอาความจริงไปสู้
เหมือนมีความอัดอั้นอะไร เหมือนแบบเสียงที่เปล่งออกมาในรอบช่วงสัปดาห์นี้ดูดูดูหนักแน่นดูจริงจังขึงขังนะ

เกิดอะไรขึ้น ก็มั่นใจมั่นใจในตัวทนายด้วยแล้วก็มั่นใจในตัวเองที่ว่าตัวเราเราบริสุทธิ์ยุ
ก็เลยมั่นใจทนายด้วยแล้วก็มั่นใจในตัวเอง
ที่มาเรียกร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยสิ่งที่เรารู้สึกว่าตั้งแต่เริ่มต้นเรื่องแล้วไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยคือเรื่องอะไรบ้างคะ
เรื่องจะเริ่มจากงานสอบสวนของท้องที่นะ มันทำให้เราไม่มั่นใจ

น่าจะไม่ได้ความเป็นธรรมน่าจะไม่ได้ความเป็นธรรมมากกว่า
เรียนขยายความนะคะคือที่บอกว่างานสอบสวนของท้องที่รู้สึกว่าไม่ได้รับจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยกรณีคือที่ถูกเชิญไปบ้านนายตำรวจหรือเปล่า
งานทั้งงานสอบสวนทั้งหมดแหละครับ

เพราะผมผมผมไปพบใครเนี่ยมันไม่มีใครเชื่อเลยที่ผมเล่าให้ฟัง

แต่แต่ถ้าเรามองจากคนนอกเราก็รู้สึกว่าทางนู้นก็มีน้ำหนัก

เราไปหาหลักฐานยังไง

อันนี้คือมันเป็นมันเป็นคำ พูดที่เราได้ยินจากหูตัวเองใช่ไหมคะ ใช่ ใช่ครับ

ว่าทางเจ้าพนักงานก็บอกว่าทางนู้นน่าเชื่อกว่า

จะเอาเข้ามาอีกห้าคนก็ได้ว่ามาเห็นเนี่ย

สารก็ดูความน่าเชื่อถือพยานด้วยนะครับ
แล้วไอ้ที่บอกมีต้นคั่วหรือมีลายหรือมีอะไรเนี่ย

นะแล้วมันจะน่าเชื่อถือได้ยังไง
แล้วนอกเหนือจากที่
รู้สึกว่าทางท้องที่จะไม่ให้ความเป็นธรรมกับเราเนี่ยนะคะ
เรื่องวันนั้นที่มาเล่าเนี่ยเอ่อ
เรื่องการถูกเรียกไปพบที่บ้านในตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ย

คือวันนั้นเราคงยังเล่ากันไม่หมดถูกไหมคะ
ว่าสิ่งที่รับรู้รับทราบในบ้านหลังนั้นเนี่ยคืออะไรบ้างคะ

เอ่ยถึงให้มันเยอะไปมากไปกว่านี้นะ

ทางกองปราบ
เรื่องอะไรกรณีที่ถูกเรียกไปใช่ครับว่าเขาเสนออะไรเราบ้าง

ที่บอกว่าให้ยอมกันไปซะที่เขาพูดกับคุณจรูนเนี่ยนะคะ
คือคุณจรูนได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังหมดแล้วถูกไหมคะ

แล้วเขาได้เล่าเรื่องของอีกฝั่งหนึ่งให้คุณจรูนฟังไหมในบทสนทนา

แต่เขามาถึงตรงนี้เลยว่าให้ยอมไปซะ

แล้วเขาบอกไหมทำไมเขาถึงอยากให้เรายอม
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
ถ้าเราไม่ยอม ตอนนั้นเราบอกเขาไหมคะว่าเราจะยอม

ผมก็ยอมแล้วครับ แค่นี้แหละ
แล้วเขาบอกว่าถ้าเราไม่ยอม ถ้าไม่ยอม
ถ้าไม่ยอมก็ต้องถึงโรงถึงศาลนะ เดี๋ยวติดคุกคนแก่นะ

เพราะผมเป็นคนซื้อแล้วผมจะไปยอมก็ได้ไง

ถ้ากลัวเนี่ยผมไม่มาถึงเยอะแยะไปหมดเนี่ย

ก็ขึ้นลงขึ้นศาลไปก็แล้วกัน
พูดอย่างนี้เหรอ?

มันก็ต้องถึงโรงถึงศาลก็ว่าอย่างนี้

ในช่วงเวลาเกือบสองชั่วโมงในบ้านหลังนั้น
โดยที่เราคุยกันอยู่กับเขาเนี่ยนะคะ

อะไรที่เป็นคำถามที่เรารู้สึกว่า

ของเขาคำพูดไหนที่เรากังวลที่สุด

บอกให้ หนังสือพิมพ์รู้นะเดี๋ยวจะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเสียชื่อเสียง อ่า แล้วเรารับปากไหมคะ ผมก็ครับ
ครับออกมาก็ผมก็ไปหาก็ทั่วไปหมดเลยเนี่ย ไม่เกี่ยวดิฉันนะดิฉันทีวี ต่อ ต่อหน้าผมก็ครับฮะ แต่ผมไปฟังแล้วเนี่ยมันความยุติธรรมมันสำหรับผมมันมันน่าจะ น้อยแล้วแหละ
วันนั้นที่เรามาเจอกันเนี่ยนะคะมันมีประเด็นเรื่องนี้
แต่สุดท้ายเอาล่ะในรายการเราเนื้อหาในรายการเรา
ท่านผู้การจังหวัดให้สัมภาษณ์ว่าท่านเป็นคนเรียกไปพบ
นะคะ ด้วยเหตุผลของท่านว่าก็มาคุยเจรจา
ในวันนั้นเนี่ย เป็นเดี๋ยวนะคะคือสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านหลัง

จากนั้นจากออกรายการเราออกรายการอื่น
ออกสัมภาษณ์ที่นั่นไปหาหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้
ได้คุยกับผู้การจังหวัดอีกไหมคะ?

มีความพยายามไม่ว่าจะเป็นตัวท่านเองหรือลูกน้องท่าน

มีตำรวจท้องที่ติดต่อมาในนามท่านไหมคะ?

มีไม่ต้องทางเสียงแต่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มีความพยายามที่จะสื่อสารกับเราอีกไหมคะ?

แล้วเรารู้สึกยังไงกับความพยายามนี้ที่หายไปแล้ว
คือเราโล่งใจหรือเรากังวลหรือยังไงคะ?
มันก็มีความกังวลนะนะกลัวจะไม่ได้ความยุติธรรมแค่นั้นแหละ
นอกเหนือจากผู้การจังหวัดคุยกับเราแล้วเนี่ยนะคะ
ตำรวจท้องที่คุยกับเราแล้วมีผู้หลักผู้ใหญ่อะไรมาคุยกับคุณจรูนอีกไหมคะ

ไม่มี ตอนนี้ดูเหมือนไม่มีใครกล้ายุ่งเนาะครับครับ
นี่ยังมั่นใจอยู่ไหมว่าเรามีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะสู้กัน
ก็ต้องมั่นใจมั่นใจแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าขึ้นศาลถ้าสมมุติมันไปถึงศาลนะถ้าไปถึงศาล ชัวร์ไหม
ผมคิดว่าผมบริสุทธิ์ใจนะยังไงก็ความบริสุทธิ์ใจมันจะไปแพ้ความไม่บริสุทธิ์ใจของคนอื่นคง
ก็คงเป็นไปตามกรรมกันแล้วกัน

ก็เสียใจเป็นธรรมดานะครับเงินเอาออกมาใช้ไม่ได้
ผมวางแผนผมมาใช้เยอะแยะหมดเลยแต่ก็ใช้ไม่ได้
เกลี่ยกันไปถ้าได้ไม่เต็มแต่ได้เป็นหลักสิบล้านนี่โอเคไหม ไม่
ไม่ ผมว่าผมไปสร้างโบสถ์สร้างศาลาผมได้บุญเยอะกว่า
หมายความยังไงหมายความว่ายังไง
บุญเอาเงินที่จะมาแบ่งกันนั้นนะผมไปสร้างโบสถ์สร้างศาลา ผมได้บุญเยอะกว่าค่ะค่ะ
คือนี่พร้อมที่จะสู้ถึงแบบทุกชั้นของกระบวนการพิสูจน์ไหมคะ

คือเงินถูกฟรีสไว้อย่างนั้นถูกอายัดถูกแช่ไว้อย่างนั้นไม่มีปัญหา

คือไก่เกลี่ยเนี่ยคุณลุงเขาก็แสดงความจำนงแต่ต้นแล้วเขาไม่ไกลเกลี่ยนะครับ
เรื่องนี้ก็ต้องพิสูจน์กันไปเลยว่าจะแพ้หรือจะชนะอะไรยังไง
นี่กี่ปีนะกี่ปีถ้าสู้กันถึงศาล ผมว่ามันน่าจะจบเร็วนะ

ทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นตำรวจนะครับ

จะได้ความยุติธรรมที่รวดเร็วกว่าเดิม

มีตัวเลขอะไรขึ้นมาในบทสนทนาไหมคะ?

คุณครูปรีชากับ

แค่นั้นแหละที่ว่าเขาไปพบอะไรกันนะนะ

คนกรุงเทพอย่างนี้ฉันควรจะรู้
เรื่องในจังหวัดของคุณลุงเนี่ย

ก็ดูจะมีคนเพ่งเล็งอยู่ตลอดเวลา

เรารู้สึกกลัวเองหรือเราเห็น ก็น่าจะเป็น
ไม่รู้แล้วบางบางครั้งก็เห็นเหมือนกัน อย่างเชียง อะที่ที่เห็น

มันก็มีคนเจ้าทุกข์รู้แล้ว

ตามไปที่ธนาคารแล้วรู้ได้ไงว่าเขาไปธนาคาร อ๋อ

อย่างนี้แล้วมันจะให้คิดยังไงไม่รู้
เจอเจอกับครูกี่ครั้งตั้งแต่เป็นข่าว

อ๋อไม่ไม่หมายถึงที่ในจังหวัดแถวบ้านเนี่ยค่ะ
ไม่เคยเจอกันหรอกครับไม่รู้จักกันมาก่อน

ใช่เหมือนเหมือนความรู้สึกความรู้สึก

คือตอนนี้เนี่ยลักษณะชีวิตประจำวันไม่ได้
ไม่ได้หวาดกลัวอะไรใช่ไหมคะ

มันเหมือนมีคนคอยติดตามดู

มีเพิ่มเติมเพื่อพิสูจน์ว่า
ลอตเตอรี่คือของคุณจรูนเนี่ยคือ
ก่อน ตัดออกก่อน เพราะว่าพูดตรงไปตรงมานะคะ คือเป็นใครก็ได้ ถ้าจะเอามาพูดนะอะอย่างอื่นมีไหมที่จะให้น้ำหนักมากกว่านี้ ก็ตอนนี้ก็คือวัน

วันนี้เลยได้ไหมจะได้รู้กันไปเลยเนี่ยว่าเป็นยังไง
แต่ว่าท่านบอกไม่จำเป็นเพราะว่าท่านก็พอที่จะรู้อะไรมาแล้ว
และตอนนี้ท่านกำลังให้ลูกน้องไปสืบในทางลับอยู่
ซึ่งพรุ่งนี้ผมคิดว่าคงจะลงไปทั้งจังหวัดนะครับ นะครับ
แล้วก็คือการที่ไปลงเนี่ยเขาคือต้องไปสอบทางฝ่ายนู้นด้วย
แล้วก็เก็บพวกหลักฐานทางโทรศัพท์ที่เราให้ไปแล้วส่วนหนึ่ง

แล้วก็ได้มีการกล้องวงจรปิดในจุดต่าง
ผมเชื่อมั่นในสอบสวนกลางว่าเขามีศักยภาพ
ที่สามารถที่จะทำอะไรได้ดีนะครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
คือก็มีคนถามเหมือนกันนะคะว่าตกลงถึงแม้ว่าจะมีการแนะนำนะคะ
ว่าถ้าลอตเตอรี่ตัวเองถูกรางวัลก็รีบเซ็นลายเซ็นตัวเอง
บางคนบอกถึงขนาดว่าเอาลายเซ็นต์แม่ค้า
เอารูปถ่ายกับแม่ค้าเอาเบอร์โทรศัพท์แม่ค้า

คำถามคือวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องแท้จริงแล้วคืออะไร
แล้วก็ถามไปขนาดที่ว่าถ้ามันมีลอตเตอรี่สักใบหนึ่ง
มันถูกรางวัลแต่มันเป็นของที่มันหายปลิว
แล้วเราเก็บได้แล้วก็หาเจ้าของไม่เจอ

หรือแม้กระทั่งตกลงต้นคั่วเนี่ย
ต้นคั่วเนี่ยที่จะใช้พิสูจน์เนี่ยต้นคั่วเนี่ยมีไหม

เพลง

หลายคนอยากรู้หลายเรื่องเลยที่ทางสำนักงานสลาก

ได้สายของโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล

คือคำว่าต้นคั่วเนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่ง
การพิสูจน์เจ้าของของสามสิบล้านนี้เลยนะคะ

จนถึงตอนนี้เนี่ยยังมีต้นคั่วที่จะพิสูจน์ได้ไหมคะ?
คือสำหรับผมเนี่ยผมมองอย่างนี้นะครับ
คือคำว่าต้นคั่วเนี่ยหรือว่าตัวดึงจากเล่มเนี่ยนะครับ
เราสามารถรู้ได้ว่าใครรับโคต้าหรือรับสลาก

อันนี้ผมตอบตรงเลยนะครับว่า
หรือว่าคนที่อยู่ในเป็นสมาชิกของมูลนิธิ
หรือสมาคมต่างที่รับโคต้าไปถาวรทุกเดือน
หรือคนที่อยู่ในระบบของการสั่งซื้อในระบบธนาคาร
เรารู้ว่าหมายเลขไหนเนี่ยส่งไปให้ใคร

สามารถบอกได้เลยว่าใครคือคนที่รับไปคนแรก

แต่กรณีของสลากชุดเนี่ยบางทีมันผ่านหลายมือ
กว่ามาถึงมือคนขายคนสุดท้าย

ที่ขายกับผู้ซื้อหรือผู้ถูกรางวัลนะครับ

ค่อยไล่ไปทีละฝีเข็มเนี่ยค่ะอาจารย์

คือผมก็คงยังไม่อยาก

แต่ผมเรียนคุณจอมขวัญอย่างนี้ง่ายเนอะ

เข้ามาที่สำนักงานสลากเลยนะครับ

แต่การพิสูจน์ทราบที่ตำรวจต้องไปพิสูจน์ทราบเนี่ย

คุณจอมขวัญถูกรางวัลและไปซื้อสลาก

ค่ะ นายกอไก่ไม่ใช่เจ้าของสลากนั้นนะครับ

อาจจะขายได้เองเป็นใบเพราะสลากกินแบ่งรัฐบาลเวลาจำหน่ายให้เนี่ย
จำหน่ายให้คนหนึ่งคนที่ไปขายเนี่ยห้าเล่มในนั้นจะมีห้าร้อยใบ
ไม่มีเลขซ้ำกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่นายกอไก่จะขายสลากของตนเอง อ่า
เพราะถ้าเป็นกรณีของสลากชุด สลากชุดเนี่ยจะเกิดจากการที่มีปั๊ว
หรือธุรกิจขนาดใหญ่เข้าไปรวบสลาก นายกอไก่ไม่มีความสามารถในการไปรวบสลากและขายเป็นชุดได้
เพราะฉะนั้นนายกอไก่ที่คุณจอมขวัญใช้คำว่าต้นคั่วเนี่ย
นายกอไก่จะไม่ใช่เป็นเจ้าของสลากใบนั้นนะครับ
ความเป็นไปได้น้อยมากที่นายกอไก่จะเป็นเจ้าของสลากและไปรวบเองมาอีกสี่ใบ
เพื่อให้ได้เป็นห้าใบ หรือเพื่อให้ ได้มากใบนะครับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันเป็นความยากความน่าเป็นทางสถิติเนี่ย
ถือว่าน้อยมากที่คนขายห้าใบจะเป็นเจ้าของสลากเองครับ
อันนี้เรียนลองขอความเห็นอาจารย์นะคะ
ซึ่งการพิสูจน์ถ้าถามว่าทำได้ไหมดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าคำตอบคือได้หรือไม่ได้นะคะ
แต่ว่าอาจจะไม่ได้รับความร่วมมือเพราะจริงแล้วการจับชุดนี่มัน มันมันผิดป่ะคะอาจารย์
การจัดชุดจัดชุดไม่ผิดกฎหมายนะครับ เปิดกฎหมายปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ไม่มีกฎหมายใดๆบอกเลยว่าห้ามจัดชุดขาย แต่
กฎหมายให้ความผิดอย่างเดียวก็คือขายสลากเกินราคา
ซึ่ง ในกรณีนี้มีการให้สัมภาษณ์ว่าซื้อสลากมาเจ็ดร้อยบาท กำลัง

เพราะฉะนั้นเป็นการขายเกินราคาอันนี้ผิดแน่

สามารถดำเนินการจับกลุ่มได้เลยครับในการขายเกินราคา
และสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็สามารถตัดโควต้าตลอดชีวิตได้

คือการพิสูจน์เนี่ยมันเป็นการพิสูจน์
ชัดว่าใครเป็นเจ้าของหรือถือครองเมื่อไหร่
ผมว่าตำรวจมีกระบวนการพิสูจน์ครับ ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐ ค่ะ
ไปเราสามารถบอกได้ครับ และไปเอารายชื่อห้ารายชื่อนั้นเนี่ย

อาจารย์การมีคดีแบบนี้

บอกว่าอย่างน้อยก็ฟ้องร้องกันห้าหกคดีแล้วเนี่ยนะคะ

คดีลักษณะแบบนี้มีแล้วจบยังไงมี

ผมเข้าใจคุณจอมขวัญทำหน้าที่สื่อเนาะ

หลักการเวลาเข้าเป็นคดีความ

กฎหมายเป็นเรื่องของเจ้าที่ตำรวจครับ ถ้าจะมี

มีการฟ้องร้องกันในศาลจะเป็นกระบวนการที่ศาลสถิตยุติธรรมจะ
ต้องเป็นคนให้ความเห็นเพราะเรื่องแบบ

จบลงของคดีเนี่ยตำรวจจะเป็นคนให้

ประเด็นของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ กำลังจะถามว่าในในส่วนของการตามเอาใหม่ ในส่วนของการ
พิสูจน์ของคดีเนี่ยนะคะในชั้นศาลเนี่ยสำนักงานสลากเนี่ยต้องไปต้องไปขึ้นศาลด้วยด้วยไหมคะเขาเรียกสำนักงานสลากขึ้นด้วยไหมคะคุณจอมขวัญง่ายที่สุดเลยเนาะ

ผมไม่ระบุนะเดี๋ยวถามซักอีกเนาะ ค่ะ
ก็คือเราเนี่ยตำรวจร้องขอมาว่าขอสลาก
เพื่อไปตรวจดีเอ็นเอสำนักงานสลากก็ให้ครับ
แล้วก็เวลาที่ดำเนินการปั๊บว่า
จะมีการขอหลักฐานหลักฐานอะไรต่าง

ค่ะ อาจารย์ ถ้าสมมติจะต้องขึ้นการในชั้นศาล

ได้คำตอบทั้งหมดค่ะโฆษกคะ ได้คำตอบว่าไงเหรอผมไม่เคยถามเจ้าที่นะครับ

เราไม่เคยไปดูผลสรุปของคดีนะครับ
เข้าใจค่ะอาจารย์ขอบคุณอาจารย์นะคะ ครับ

เรื่องของต้นคั่วบอกไม่ได้ว่าไม่มี
คือเขาเปรียบเสมือนต้นขั้วหรือเปล่าที่เขาบอกว่าสามารถเช็คได้

กำลังถามว่าความหมายของคำว่าต้นคั่วของพยานฝั่งครูปรีชาเนี่ย

ก็มันต้องมี สอง ชิ้นนะครับ แล้วก็ดึงมาอันนึง
นะครับแล้ว ก็มีต้นขั้วเก็บ ไว้อย่างนี้หรือเปล่า อ่า อ่า

แล้วคือทางทนายเลยยิ่งมั่นใจว่ามันไม่ใช่หลักฐานใช่ไหม
มันไม่ใช่หลักฐานจริงๆมันก็ถึงจะมีต้นขั้วจริงๆ
แต่ว่ามีคนมายืนกับผมแล้วว่าต้นคู่ไม่มีเป็นสิบปีแล้วนะครับ นะ อ่า
เป็นเป็นผู้บริหารอยู่ในกองสลากนี่เอง นะครับ อ่า
แต่ถึงว่ามันจะมีต้นขั้วมันก็ไม่ได้ยืนยันว่าจะขายให้ใครได้อยู่ดี
ฉันถามแบบนี้นะคะทนายเอาเท่าที่บอกได้คือตอนนี้ คดีใกล้จบแล้วใช่ไหม
เพราะว่าน้ำเสียงและการตอบคำถามของทนายสิทธาเนี่ยไปให้น้ำหนักของตำรวจผู้ใหญ่ลงมาดู
หลายหน่วยงานลงพื้นที่แล้วกำลังจะลงไปสอบสวนในเชิงลึกยังไง
ผมมั่นใจด้วยเดี๋ยวจะมีคนรับสารภาพมาก่อนด้วย
ต้องมีคนสละเรือ ผมมั่นใจอย่างนั้นเลยแหละครับ
นี่ภาษาวัยรุ่นเขาถามไปเอาความมั่นใจมาจากไหน
คอยดูต่อไปแล้วกันนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็ให้ข่าวเรื่องขบวนการมานะครับ
วันนี้นะครับท่านพลตำรวจโทอะไรนะครับผู้บัญชาการสอบสวนกลางก็บอกว่าน่าจะเป็นขบวนการ
นะครับ ก็เดี๋ยวก็ลองดูต่อไปว่าที่พูดมาเนี่ยจริงหรือไม่จริง
ถ้าสมมุติมั่นใจขนาดนี้ถ้าสมมุติจะมีคนสารภาพเนี่ยสารภาพคนเดียวหรือ

ผมไม่รู้ว่าจะยังไงว่าจะ

ผมคิดว่ามันจะต้องมีคนสละเรือแล้วกัน
แต่ว่าผมไม่รู้หรอกว่าจะสละทุกคนหรือเปล่า
นะครับเพราะว่าผมบอกเลยว่าตำรวจชุดนี้ลงไปเนี่ย

ดูจากการสอบลุงแล้ววันนี้ที่สอบลุงเนี่ยเขาก็

เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยเลยนะครับ
ผมก็ไม่ได้ไปเนี่ยมาออกรายการคุณจอมขวัญอยู่ ค่ะ

สิ่งที่บอกทุกหน่วยงานคือบอกทั้งหมดแล้ว
แล้วก็หลักฐานที่เป็นของเราเองทั้งหมด

งบัตรเบิดอะไรต้องให้ไหมคะ ไม่ไม่ส่วนส่วนนั้นคงไม่ฮะ มีแต่โทรศัพท์ ที่น่าจะเอาไปหาข้อมูลได้

วันนี้ แล้วเราติดต่อกันยังไงคะ?
ก็ทุกคนยังอยู่อยู่ด้วยกันหมดฮะ

แน่นะ
แม่นะ ครับ
แม้ว่าทางนู้นเขาก็มีพยานตั้งแต่แรกนะคะ

ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นของคุณจรูน

ว่าเสร็จสับได้เงินนั้น

ทำบุญเจ็ดวัด
วัดเก้าวัดเพิ่มไปอีกสองวัด

อย่างที่บอกนะคะคือเราฟังใครถ้าเรามาฝั่งเดียวเราก็ฟังได้แค่ครึ่งเดียวนะคะที่เหลือแล้วแต่กระบวนการ
ยังไงแล้วแต่ก็ขอให้สามารถได้พิสูจน์ตามที่ตัวเองมีพยานแล้วก็หลักฐานกันแล้วกัน
ขอบคุณที่อย่างน้อยวันนี้มาให้เกียรติในรายการขอบคุณค่ะ

คุณผู้ชมตามกันต่อนะคะไทยรัฐทีวียังตามต่อให้นะคะสำหรับข่าวนี้แล้วก็มีมุมอื่นๆเนี่ย
ถูกแปะเข้ามาในข่าวนี้อีกหลายเรื่องทีเดียวนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้ว
พรุ่งนี้กลับมาทุ่มตรงสวัสดีค่ะ